พุ่งชนกับรถบรรทุกวัวมีผู้เสียชีวิตนะครับ
เมื่อช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกาที่ผ่านมา
เกิดอุบัติเหตุรถไฟขบวนที่สองห้าห้าสายธนบุรีหลังสวน
วิ่งจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าลงใต้ไปยังหลังสวนนะครับ
ระหว่างทางครับได้เกิดอุบัติเหตุไปรถไปชนกับรถบรรทุกวัว
ที่บริเวณจุดตัดระหว่างสถานีรถไฟเพชรชบุรี
และสถานีรถไฟเขาธโมนนะครับ
ทำให้รถไฟนั้นตกรางส่งผลให้คนขับรถบรรทุก
เสียชีวิตหนึ่งคนและคนที่มาด้วยอีกหนึ่งคน
รวมเป็นเสียชีวิตสองคนทันทีในที่เกิดเหตุครับ
ส่วนขบวนรถไฟตกรางไป ห้า ตู้โบกี้
และมีผู้โดยสารบาดเจ็บจำนวนมาก
รวมทั้งมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นพระสงฆ์หนึ่งรูปนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้ากันต่อได้ในข่าวช่วงต่อไป
แต่ว่าวันนี้เราจะไปสอบถามความคืบหน้าเพิ่มเติม

ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เองนะคะผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารค่ะได้ลงพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือจุดตัดระหว่างสถานีรถไฟเพชรบุรี

รวมทั้งดูเรื่องของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
เราจะไปพูดคุยถึงรายละเอียด
กับคุณวุฒิชาติกรยานมิตร

เบื้องต้นผมขออนุญาตแก้ข่าวก่อนได้ไหมครับครับค่ะ

เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุรถบรรทุก ผ่านะครับ
ฝ่าเครื่องกั้นสัญญาณเนี่ยเข้า มาชนรถไฟครับ
เป็นเหตุให้ ตกรางห้า โบกี้ ค่ะ ครับ

แต่ถ้าบอกว่ารถไฟไปชนรถบรรทุกไม่ใช่ครับ

ผมไม่อยากให้เกิดความสับสนในการเสนอข่าว

แล้วก็ ในรายละเอียดขนาดนี้ ค่ะ

แล้วดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิต
เบื้องต้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเนี่ยสามคน ค่ะ
แล้วก็มีพระมรณภาพเนี่ยหนึ่งรูปนะครับ ครับ ครับ ค่ะ
ท่านวุฒิชาติค่ะเบื้องต้นการรถไฟจะแก้ปัญหาอย่างไรเร่งด่วน
เพื่อให้การจราจรการใช้รถไฟเป็นไปอย่างราบลื่นคะ
ขณะนี้มีการประสานงานกับค่ารถยกของภาคเอกชน
นะครับในการนำรถยกเนี่ยนะครับเข้าพื้นที่
นะครับเพราะดูถ้าสภาพพื้นที่แล้วเนี่ย
ก็น่าจะเป็นการนำรถยกของของ
คือโดยรถยนต์เนี่ยเข้าพื้นที่เพื่อดำเนินการเรื่องนี้ได้
แล้วก็ผมจะพยายามเร่งนะครับเคลียร์พื้นที่เนี่ยเคลียร์ทางเนี่ยครับ
เพื่อให้เปิดทางในการเดิน รถของรถไฟขบวนทางใต้เนี่ยให้ให้ได้เร็วที่สุด
ท่านวุฒิชาติคะหลักการเยียวยาเบื้องต้นของการรถไฟ

ในเรื่องของผู้ได้รับบาดเจ็บผู้เสียชีวิตนะครับ
เราก็จะไปจัดเงินช่วยเหลือเบื้องต้นไปให้นะครับ ค่ะ

แล้วมีเส้นทางแนะนำอย่างไรไหมคะ
สำหรับผู้ที่น่าจะใช้รถไฟเส้นทางนี้ซึ่งอาจจะทำให้ไหน
สำหรับผู้โดยสารนอกจากที่จะอยู่ในโบกี้ที่เกิดเหตุดังกล่าว

จุดไหนที่จะได้รับบริการจากรถที่ทางการรถไฟจัดไว้ให้บ้างคะ
ก็ขบวนรถนะครับหนึ่งขณะนี้เราคือสามารถ

ก็สามารถคืนตั๋วได้นะครับ เปลี่ยนไปใช้บริการอย่างอื่นนะครับ ครับ
ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับในการรถไฟก็จะอำนวยความสะดวก
ในเรื่องของการขนถ่ายผู้โดยสารให้เป็นอย่างดีนะครับ
คาดการณ์ว่าจะดำเนินการเสร็จใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงช่วงบ่าย
จะเสร็จไหมคะ เดี๋ยวผมขอเคยขอขอขอประมาณสถานการณ์ในพื้นที่นิดนึงนะครับคือ ขณะนี้นะครับเจ้าที่เนี่ยส่วนหน้าเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับ ค่ะ ครับ ค่ะ
ท่านผู้ว่าขอเบอร์ติดต่อทางด้านของสายด่วนของการรถไฟ
การสอบถามเส้นทาง หนึ่งหกเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งหกเก้าศูนย์ครับหนึ่งหกเก้าศูนย์ ค่ะค่ะสอบถามเพียงเท่านี้ค่ะ

ถึงการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ใครที่ใช้รถไฟลงสายใต้ตอนนี้นะคะ
ติดต่อสอบถามไปได้ที่สายด่วนของการรถไฟ

แต่ว่าจะเน้นย้ำว่าเป็นจุดที่อยู่ใกล้จุดที่เกิดเหตุ
หมายเลขหนึ่งหกเก้าศูนย์และย้ำว่าเป็นอุบัติเหตุที่รถบรรทุกวัวผ่าเครื่องกลั้น
แล้วก็ไปชนกับรถไฟที่กำลังวิ่งผ่านมา
ผลให้ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสามคนจากรถบรรทุกสองคน
แล้วก็เป็นพระสงฆ์หนึ่งรูปที่อยู่บนรถไฟนั่นเองนะครับ